ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูภาพที่ตำรวจเนี่ย
บุกไป จับกลุ่มน้องไข่เน่าน้องไข่เน่านี่เป็นหญิงสาวยุคสิบเก้า
ปีกับแฟนหนุ่มอายุยี่สิบที่คอนโดแห่งหนึ่งแถวบางพลีสมุทรปราการนะฮะ
เพราะว่าคู่นี้เขาไปอัดคลิปตัวเองที่มีเพศสัมพันธ์กัน
แล้วเอาไปลงในเว็บไซต์ OnlyFans นะครับคือความจริงเว็บไซต์นี้เขาจะให้คนทำคอนเทนต์แล้วก็ลงคลิปวิดีโอต่าง
ใช่ค่ะเฉพาะคนที่เป็นสมาชิกเท่านั้นถึงจะเข้าไปดูได้ คือเขาก็มีคอนเทนต์หลากหลายรูปแบบนะ
ในแง่เชิงสร้างสรรค์ก็มีเยอะแต่ในแง่แบบนี้มันก็มีใช่ไหมฮะ
คือก่อนหน้านี้คู่นี้เขาบอกว่าเขาเลิกทำแล้วเขาไม่ทำแล้ว
นี่ไปจับกลุ่มนะฮะเดี๋ยวไปดูช่วงที่เจ้าหน้าที่เนี่ย

ถาม อันนี้เป็น อันนี้ดูชื่อนะ เป็นชื่อของเราสองคนถูกต้องไหม ไม่เคยถูกจับในหมายนี้มาก่อน เนาะ ถูกต้องค่ะ ใช่ อันเกี่ยวกับลักษณะลามกนะและประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ประกอบการ
หรือ กับ วัตถุหรือของลามกอันนี้นะที่เป็นข้อหาที่ศาลจังหวัดเขาได้แจ้งข้อหาเรา
เป็นโรงแรมแห่งหนึ่งแถวบางพลีสมุทรปราการนะครับ
นี่เป็นการจับตามหมายสารนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่ตำรวจได้ข้อมูลเบาะแสว่าทั้งคู่เนี่ย
หลังจากไปถ่ายวีดีโอมีเพศสัมพันธ์กันแล้วเอาไปเผยแพร่ในเว็บไซต์

ใช่ไหมฮะระหว่างทางเว็บไซต์กับทางคนที่ทำคอนเทนต์ลงไปนะครับ
ซึ่งตัวของหญิงสาวคนนี้ที่ชื่อน้องไข่เน่าแหม
ท่านเอาชื่อไข่เน่า ไม่ใช่ชื่อจริงของเขาเป็น account Twitter ค่ะจริงน้องเขามีอีกชื่อหนึ่ง
คนก็เลยเรียกกันน้องไข่เน่าน้องไข่เน่า
ความจริงน้องเขาชื่อตะวันนะอายุสิบเก้าเรียนอยู่ปีสองนะฮะท่านผู้ชมครับ
ก็คือไปตรวจสอบเนี่ยที่เขาเริ่มถ่ายทำลักษณะคลิป
แล้วก็มีสมาชิกเข้ามาดูได้เงินส่วนแบ่งตั้งแต่มิถุนายนนะของปีนี้นะครับหกสี่
ได้เงินส่วนแบ่งไปแล้วอย่างน้อยประมาณห้าแสนบาท นี่นะฮะโอ้โห
คือน้องไข่เน่ากับแฟนนุ่มเขาให้การภาคเศษนะครับบอกว่าทำจริง
แต่ไม่ได้เปิดเผยให้คนทั่วไปเข้าไปดูนะ
เพราะเว็บไซต์แห่งนี้เขามีระบบคัดกรองคนดูอายุเนี่ย
คือถ้าต่ำกว่าสิบแปดปีมันเข้ามาดูไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ก็ขอโทษประชาชนแล้วกันที่อาจจะรับไม่ได้
แต่เธอยอมรับตรงตรงว่าเธอไม่คิดว่าเรื่องเนี่ย
มันจะลุกลามบานปลายถึงขั้นถูกดำเนินคดี
มีหมายสารมาจับกลุ่มตัวแบบนี้
ก่อนหน้านี้เธอเพิ่งประกาศบอกขอเลิกทำนะ
ขอเลิกทำอย่างเป็นทางการเพราะว่าถูกกระแสข่าว
โจมตีต่อว่าบอกทนกระแสไม่ไหว
แต่สุดท้ายถูกจับนะครับทุกผู้ชมครับ

เรื่องของการร่วมกันทำผลิตมีไว้หรือนำเข้า
หรือส่งออกทำให้แพร่หลายโดยประการใดอันลามก
เพื่อประสงค์แห่งการค้าเพื่อแจกจ่าย
มีโทษจำคุกสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาท

และอีกข้อหาหนึ่งก็คือนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งมีข้อมูลที่มีลักษณะอัลลามก
และข้อมูลนั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ก็เตรียมคุมตัวทั้งสองคนเนี่ยไปชี้จุดทำแผนนะครับ
คอนโดในสมุทรปราการที่บอกว่าใช้เป็นสถานที่ในการถ่ายทำกันนะฮะ
อย่างไรก็ตามล่าสุดเนี่ยหลังจากที่สอบปากคำเสร็จเรียบร้อย
สอบปากคำอยู่ห้าชั่วโมงนะวันนี้มีทนายความมาด้วยนะครับ
ทั้งสองคนรับปากในชั้นพนักงานสอบสวนว่าหากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
จะไม่กลับไปประพฤติผิดศิลธรรมอีกนะ
พนักงานสอบสวนเห็นว่าเบื้องต้นก็สำนึกผิดยอมรับเงื่อนไขก็เลยให้ประกันตัวไปนี่
ที่เหลือเดี๋ยวก็จะเรียกตัวมาในเวลาที่จะต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนกันต่อไปนะครับ
คือโลกโซเชียลก็มีการพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะ
คือบางคนก็บอกว่าแหม่ มุมหนึ่งมันก็ควรจะไปจัดการสิ่งที่มัน เป็นสิ่งที่มันผิดกฎหมาย
อย่างมากกว่านี้อย่างที่เห็นกันมาตลอดมากกว่านี้ไหม
ค้าประเวณีใช่ไหม พวก ซ่องพวกสถานอาบอบนวดอะไรต่าง
นานาที่มันค้าประเวณีอย่างผิดกฎหมายจริงอะไรอย่างนี้
ค่ะคือเรื่องนี้หลากหลายความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง
ก็บอกว่าในต่างประเทศเขาก็ทำกัน
เพราะว่าคนที่เข้าไปดูได้เนี่ยก็เป็นคนที่อายุเยอะแล้วเกินสิบแปดแล้ว
เพราะว่าเขามีข้อกำหนดในการเข้าไปเป็นสมาชิกของ โอนลี่แฟนส์ แล้วก็เรื่องของการมีเพศสัมพันธ์เขาอ้างว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ ครับ
มันเป็นลักษณะของเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติอะก็ดีกว่าไปทำอย่างอื่นที่มันที่มันรุนแรงกว่านี้ในสังคม
เพราะว่าเขาก็แค่เข้าไปดูอันนี้อีกมุมหนึ่งนะที่คนมาแสดงความเห็นนะ
แต่อีกมุมนึงเขาก็บอกว่าโอ้โหแบบนี้มันผิดศิลธรรมหรือเปล่า ครับ
มันจะทำให้คนในสังคมอยากจะมีอาชีพแบบนี้ทำอาชีพแบบนี้
ไม่ควรจะทำอะไรในลักษณะแบบนี้หรือเปล่าหลายมุมนะคะ
อย่างไข่น่าเพิ่งข้ามสิบแปดมาปีเดียว แฟนอายุยี่สิบเพิ่ง ค่ะ
มาสองปีอย่างเงี้ยแล้วต่อไปคนไม่ทำอาชีพนี้กันหมดเหรออย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่ว่าบางคนเขาบอกว่าเอาคุณบอกว่าเว็บไซต์นี้จำกัดอายุคือต่ำกว่าสิบแปดเข้ามาดูไม่ได้
แต่ความจริงไอ้คลิปของคุณเนี่ยพอคุณบอกคุณลงตรงนี้
แล้วเหมือนกับเอามือถืออีกเครื่องนึงเอาวีดีโออีกอันนึงมาถ่ายเอาไว้อีกทีนึง

ดูดคลิปไปเลยใช่ค่ะทีนี้มันก็กลายเป็นโอ้โหเผยแพร่ไปไม่ต้องมาไม่ต้องมาจำกัดอายุอะไรแล้ว
อย่างไข่เน่าเนี่ยหรือว่าตะวันเนี่ยนะฮะตอนนี้อยู่ปีสองเนี่ย
บอกว่าตัวเองเนี่ยคือทีแรกก็ถ่ายรูปแนวเซ็กซี่ก่อนใช่ไหมพอ
อันนี้เป็นภาพวงจรปิดที่ตำรวจเขาเห็นว่ามาอยู่ที่นี่นะครับ
คือพอเริ่มดังก็ทีนี้ก็ต่อเนื่องกันไปถึงขั้นมีเพศสมพันธ์อะไรประมาณนั้นเลย
โดยเขามองว่าตัวของไข่เน่านะกับแฟนนะ
เขามองว่าร่างกายคนเรามันเป็นเรื่องธรรมชาติ
เรื่องเซ็กเรื่องมีเพศสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องธรรมชาติ
ในต่างประเทศก็มองว่าเป็นเรื่องปกติเธอก็เลยมองว่านี่เป็นเรื่องปกติ
แต่ว่าตามกฎหมายกับศิลธรรมของบ้านเรามันไม่ปกติ
มันจะต้องมีข้อจำกัดหรือว่ามีกรอบของมันอยู่
เอาเป็นว่าได้ประกันตัวนะครับตอนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ค่ะตำรวจให้เหตุผลแบบนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าที่ต้องจับน้องไข่เน่าก็เพื่อจะลงสังคม